คุณคำรณหว่างหวังศรีฮะ

เคยเห็นพญานาคตัวเป็นเป็นกับผม

ผมไม่รู้ว่าเขาห้ามพูดเรื่องตำนานผาแดงนางไอ
ผมไม่รู้ไงครับผมก็คุยคุย
สักพักหนึ่งห่างไปประมาณสักกิโลหนึ่ง

ขนาดตึกไม่ต่ำกว่า สองสาม ชั้น

แต่ถามว่าผมเห็นไหมว่าใต้น้ำเป็นอะไร

มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มยี่สิบนาที